เดี๋ยวผมขออนุญาตลางานสักสองวันนะ
นะฮะลางานสองวัน ลางานไปไหนคะ?

อันนี้คือเรื่องพี่เบิร์ตแต่กำลังจะพูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหม

ไอ้เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหพีคมากจริง
ก่อนหน้านี้เราเพิ่งมีอะไรนะหัวหน้ากบป่ะพี่
หัวหน้ากบที่ที่ขอลาว่าแบบ
ว่าจะไปงานแม่ไปดูแลแม่ แล้วแม่เสีย
ใช่อันนั้นเป็นเรื่องเป็นราว
นี่มาอีกแล้วค่ะ ถูกต้อง ไปบวชหน้าไฟ
ไปบวชหน้าไฟแล้วตอนแรกก็ขอลา
แต่เหมือนกับว่าประโยคที่บอกว่าตามสบายค่ะ
คุณผู้ชมคำว่าคิดว่าคำว่าตามสบายค่ะ

แล้วก็ จะจะอ่านจะอาจจะออกเสียงยังไงอะในไลน์อ่าพอหัวหน้าครับขออนุญาต ลางานตามสบายค่ะ อ่า
ค่ะหรือ เออ ตามสบายค่ะ หรือไง
เออ พอพิมพ์ ในไลน์เราก็ไม่รู้น้ำเสียง นั่นแหละ
ใช่แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยนะเป็นโพสต์ของในตั้งอายุยี่สิบปี
เป็นดราม่ามากคุณผู้ชม
คือคุณยายของตั้งเนี่ยเสียชีวิต
แล้วก็เลยไลน์ไปขอลางานกับหัวหน้า
ยืนยันนะว่าไม่ได้อยากลาแต่มันจำเป็นเพราะว่าต้องมาบวชหน้าไฟไง
หัวหน้าก็ไลน์กลับมาบอกว่าตามสบายค่ะ
แล้วตอนนั้นก็คิดว่าอ้าวก็แปลว่าหัวหน้าก็อนุมัติให้ลาได้แล้วไง
ที่นครราชศรีมาค่ะคือบ้านเขาจัดงานศพอยู่ด้วย
เบิร์ดดอมคุณผู้ชมคุณแม่ของนายตั้งบอกว่ายอมรับนะ
ลูกอะไปทำงานสิบกว่าวันทำงานได้ไม่กี่วันอะ
เข้าทำงานเพิ่งเริ่มทำงานที่โรงงานแถวปักทงชัย
นี่เป็นงานแรกของลูกชายเลย
ที่ต้องลาเพราะว่าจำเป็นไงแจ้งหัวหน้างานไว้แล้ว
พอตอบว่าตามสบายค่ะก็เลยเข้าใจว่าลาได้
แต่มาโดนไล่ออกแบบนี้แล้วที่ลูกเนี่ยไลน์ไปถามสาเหตุว่า
โดนไล่ออกใช่เรื่องลางานหรือเปล่าปรากฏว่าเจอคำตอบที่รับไม่ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ฟังนะว่าคำตอบที่ว่ามันคืออะไร
แล้วแม่ว่ายังไงแล้วนี่ไงที่มีการไลน์ไปถามว่าที่ให้ออกเป็นเพราะว่าลางานหรือเปล่า
แต่พอเจอคำตอบกลับมาว่าทำไมตายายไม่ใช่พ่อแม่เนี่ย
โอ้โห มันพีคมากลองฟังแม่ของนายตั้งหน่อยค่ะ แต่ว่าแม่ไม่ชอบตรงที่เขาพูดว่าทำไมตายายมันเกี่ยวอะไร
ไม่ใช่พ่อใช่แม่ เขาจะพูดเกินไปไหมตอนที่เด็กทำไมไม่บอกตรงๆว่าไม่ให้ลา นั่นดิ จะได้ไม่ลา โอ้นี่แหละ ตายายไม่ใช่พ่อใช่แม่
แต่หัวหน้าครับตายายเนี่ยเป็นพ่อของพ่อแม่ของแม่อีกทีนะฮะ

พอเจอแบบนี้เอาจริงมันก็กลายเป็นประเด็นแหละ

หัวหน้าไลน์ตอบมาว่าตามสบายค่ะก็เข้าใจว่าให้ลาได้
แต่มาบอกว่าไม่ผ่านงานตอนใกล้จะเผาแล้วมีการบอกอีกด้วยนะ
ว่ามาสมัครใหม่ได้นะแต่ว่ารออีกหกเดือนข้างหน้า
โอ้โหผมคงไม่กลับไปทำที่นั่นอีกแล้วอะก็เลยอยากจะฝากบอกแหละ
คนเป็นหัวหน้าพอรู้ว่าญาติของลูกน้องเนี่ย
เสียชีวิตแทนที่จะกล่าวแสดงความเสียใจกลับมาไล่ออกกันแบบนี้
นักข่าวของเราก็เลยต้องฟังทุกด้านแหละ โทรไปถามหัวหน้างานหน่อย อืม
อ้าว คนละม้วนเลยนะ บอกว่าให้ลาได้ อ้าว
มันเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายแล้วก็กฎของโรงงาน
แต่ก็ให้เอาเอกสารการเสียชีวิตของคุณยายแนบมาพร้อมกับใบลา
และที่พิมพ์คำว่าตามสบายเนี่ยคือหลังจากแจ้งเรื่องเอกสารแล้ว
น้องเขาก็งงไงว่าเพิ่งเข้ามาทำงานกลัวว่าโรงงานจะให้ออก
แล้วหลังจากนั้นสัญญาณมือถือของน้องก็ขาดหาย
ก็เลยพิมพ์กลับในไลน์ว่าตามสบายค่ะ
อ้าวแล้วที่มีคนโทรไปบอกให้น้องออกไปเลยอะ

บอกว่าไม่ได้โทรไปเพราะว่ามันมีหัวหน้างานหลายคน
เอ้า ถ้างั้นเรื่องนี้เนี่ยต้องเคลียร์กันนะ

ผมว่ามันมีปัญหาทางการสื่อสาร

ที่บอกว่ามีหัวหน้างานหลายคนใช่ไหม

แล้วก็การสื่อสารระหว่างน้องตั้ง

สรุปคือต้องยังไงมันมีช็อตสัญญาณหงสัญญาณหายอะไรด้วย

เพราะว่าไม่งั้นจะได้ไม่กลายมาเป็นเรื่องดราม่า

เมื่อกี้บอกอได้ยินว่ะที่ พี่พี่ลาสองวัน พี่เบิร์ตเออ

ตามสบายค่ะมันออกจะออกเสียงอารมณ์ไหนวะ